ดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีนักเรียนอาชีวะไปก่อเหตุยิงคู่อริต่างสถาบันจนทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน
ทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็เป็นเยาวชนอายุเพียงสิบเจ็ดปี
ล่าสุดศาลก็ตั้งข้อหาหนักทีเดียวนะครับคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแต่ว่าทางด้านของผู้ต้องหาเองก็ยังคงให้การปฏิเสธ
รวมทั้งพ่อของผู้ต้องหาก็บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นแค่การป้องกันตัวเท่านั้นนะครับ
ความคืบหน้าเรื่องนี้ตำรวจนครบานหลักสองนำตัวเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีสามคนครับ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหามร่วมกันก่อเหตุยิงนายพลวัตรอายุ สิบเจ็ด ปี เสียชีวิตบนรถเมล์ครับ
ที่บริเวณแยกไฟแดงถนนพุทธมนตรสายสองตัดกับเพชรเกษมเขตบางแคกรุงเทพมหานคร
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
ก็นำตัวทั้งสามคนส่งไปที่ศาลเด็กและเยาวชนและครอบครัวกลาง

ทางด้านของพันธุ์ตำรวจโทสมชายนาคสอิ้งศาสตร์
นายพันธบทโทนายสมชายนาคสะอิ้งศาสตร์นะครับ
เป็นรองผู้กำกับการสอบสวนสนหลักสองก็บอกว่า
พนักงานสอบสวนเนี่ยพร้อมกับอายการ
นักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์นักกฎหมาย
ร่วมสอบปากคำผู้ก่อเหตุทั้งสามคน

โดยทั้งสามคนเนี่ย ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แล้วก็บอกว่าขอให้การในชั้นศาลเท่านั้นนะครับ
เรื่องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งสามข้อหาหนักก็คือ
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเพราะก็มีปืนมานะฮะ
ร่วมกันครอบครองอาวุธปืนโดยผิดกฎหมาย
ร่วมกันแล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ทำไมต้องบอกว่าเป็นการฆ่าโดยเจตนา
เพราะว่าก็พกปืนตลอดเวลานะฮะ
และไม่มีการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เนื่องจากว่าเป็นเยาวชนและกลัวจะไม่ปลอดภัย
สารพ่อของหนึ่งในผู้ต้องหาทำใจไม่ได้ครับ

ลูกนะไม่ได้เจตนาจะฆ่าคนตาย
แต่เชื่อว่าที่ลูกทำเนี่ยเป็นการป้องกันตัว
พอได้ยินก็เลยต้องใช้ปืนยิงขึ้นไปเพื่อเป็นการป้องกันตัวนั่นเองครับ
พี่ครับผมขอร้องเถอะมัน เด็กไปเรียนกลับบ้านอยู่บนรถเมย์
อยู่บนรถเมย์แล้วมาเจอเขามาจากไหนเขายังไม่เขาเขาเขายังไม่เปิดเรียนเลยเขามาเป็นกลุ่มเป็นก้อน
เนี่ยหัวอกของคนเป็นพ่อลูกตกเป็นผู้ต้องหาฆ่าคนตาย
คือเราเข้าใจเพราะว่าลูกก็อยู่บนรถเมย์
อีกฝั่งหนึ่งกรูขึ้นมาจะทำร้ายก็ยิงไปหนึ่งนัดนะครับ
ขณะที่ญาติของนายพลวัตรผู้เสียชีวิตก็เดินทางไปรับศพที่โรงพยาบาลสิริราช
แน่นอนท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก
โดยเฉพาะยายเนี่ยทำใจไม่ได้ร้องไห้ตลอดถึงกลับเป็นลมล้มพับไปหลายรอบครับ
ญาติญาติก็ต้องช่วยกันประคองออกไปประถมพยาบาลเอายาดมมาดมก่อน
ก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกช่วงเปิดเทอมครับไป เรียนก็เรียนดีกว่าเนอะ อืม ค่ะ